คุณผู้ชมฮะกรณีของชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยเนี่ย
เป็นชาวแคนาดาขี่รถจักรยาน
แล้วก็ปั่นขึ้นภูเขาที่จังหวัดตากที่อำเภอแม่สอด

ทางญาติแล้วก็ครอบครัวรวมถึงเพื่อน
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ได้รับทราบนะครับว่า
คนของเขาเนี่ยหายตัวไปนะครับทีนี้กลุ่มญาตินะครับ
เพื่อนของนายโจสก๊อตอายุ สี่สิบหก ปีชาวแคนาดา
เข้าขอความช่วยเหลือกับร้อยเอกศาสวัสดิ์สัตพงศ์นะครับ
พบร้อยเครื่องยิงหนักหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่
กองกำลังนเรสวนซึ่งทำหน้าที่หัวหน้าด่านตรวจความมั่นคง
ห้วยหินฝนบนถนนสายตากแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
ว่านายโจสก๊อตได้หายตัวไป
ขณะที่นายโจสก๊อตออกไปปั่นจักรยานเสือภูเขา
ท่องเที่ยวธรรมชาติไปชมธรรมชาติ
แล้วก็หลงป่าออกมาไม่ได้นะครับ
ซึ่งนายโจได้โทรศัพท์มาแจ้งให้กับทางเพื่อน
เมื่อเวลาสามทุ่มของเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ
บอกว่าอยู่บริเวณจุดป่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ
ห่างจากวัดถ้ำอินทนินประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร
ทีนี้ครับหลังจากเจ้าหน้าที่รับเรื่อง
ก็ได้ระดมเจ้าหน้าที่ทหารชกรสี่นะครับ
ตำรวจสพแม่สอดแล้วก็ทางตชดตำรวจตระเวนชาย
ดนสามสี่หก อาสาสมัครอำเภอแม่สอด
แล้วก็หน่วยกู้ภัยแม่สอดหลายหน่วยเข้าร่วมวางแผน
เพื่อทำการออกติดตามนะครับท่ามกลางสภาพอากาศ
ที่มีฝนตกตลอดทั้งคืนนะครับ
โดยจุดเริ่มต้นที่ปากทางวัดอินทนิน
เจ้าหน้าที่ได้ออกค้นหาตั้งแต่ช่วงดึกทั้งคืนที่ผ่านมา
แล้วก็ได้ดำเนินการค้นหาอย่างต่อเนื่องในรัศมี ห้าถึงหก กิโลเมตร
จนกระทั่งเวลาประมาณตีสามนะครับของเมื่อคืนนี้
กลุ่มค้นหาได้พบนักปั่นจักรยานเสือภูเขาชาวแคนาดาคนนี้แล้วนะครับ
พลัดหลงป่าหลังวัดถ้ำอินทนินนะฮะโดยนายโจผู้พลัดหลงเนี่ยแสดงความดีใจ
เมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาค้นหาจนเจอจากการตรวจสอบพบนายโจนั้น
ไม่ได้รับบาดเจ็บใดนะครับแต่ว่ามีอาการอิดโรยแล้วก็เสียขวัญบ้าง
เจ้าหน้าที่ชุดค้นหาจึงประสานญาติแล้วก็เพื่อนให้มารับตัวกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ
ทางญาติกับเพื่อนมารับตัวแล้วก็กลับบ้านโดยไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ
ด้านของร้อยเอกศาสวัสดิ์เปิดเผยนะครับว่าหลังรับแจ้ง
ก็ได้ประสานกองกำลังนเรสวนและก็ทุกหน่วยงานเร่งเข้าค้นหาผู้สูญหาย
แต่อุปสรรคที่สำคัญก็คือมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ประกอบกับเป็นเวลากลางคืนทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ล่าช้า
แต่ล่าสุดเมื่อมีการค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัย
ใช้เวลาในการค้นหาปฏิบัติการนี้หกชั่วโมง
ทุกคนนั้นก็โล่งใจสบายใจแล้วก็ดีใจนะครับ
ที่คนที่ศูนย์หายนั้นปลอดภัยด้วยนะครับ